วันที่ผ่านมาครับผมเชื่อว่าวันนี้จะมีการเคลื่อนไหว
และก็มีการแสดงความคิดเห็นมากมายในโลกโซเชียล
แต่ทีอย่างไรก็ตามนะครับเราต้องฟังว่านี่คือ
มติที่ออกมาแล้วน่าจะเป็นมติที่ดีที่สุด
แต่ถามว่าควรจะทำไหมก็อาจจะไม่ควรทำเช่นเดียวกัน
ดังนั้นทางออกตรงกลางอยู่ที่ไหนนะครับ
ต้องดูว่าแต่ละทีมนั้นจะออกมาเคลื่อนไหวอย่างไร
แล้วก็หาข้อสรุปกันอีกครั้งนะครับ
มุมมองจากหลายสโมสรนั้นคิดเห็นแบบนั้นนะครับว่า
สูตรนี้ดีที่สุดไหมดีครับ
แต่ว่าสูตรนี้ควรทำไหมไม่ควรทำก็ใช่นะครับ
มันคือเหตุผลที่อาจจะฟังแล้วหาทางออกไม่ได้
เช่นเดียวกันสโมสรก็สามารถที่จะแสดงสปีริตได้นะครับ
โดยการอาจจะไม่ลงแข่งขันหรือว่า
ขอตกชั้นไปตามกฎเพื่อให้ลีกสามารถดำเนินต่อไปได้

กรณีถูกตัดสามแต้มจากเกมแพ้แบงคอกยูไนเต็ดก่อนที่จะจบซีซั่นด้วยอันดับสิบหกซึ่งก็ตกชั้นนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งเคสก็คือกรณีเกมตกค้างในดิวิชั่นหนึ่งระหว่างสุโขทัยกับนครปฐมยูไนเต็ด
ซึ่งเรื่องอยู่ในศาลก็เป็นปีที่แปลกนะครับฟุตบอลเล่นหาทีมตกชั้นได้แล้ว
แต่ไม่สามารถตกชั้นได้เช่นเดียวกันทีมขึ้นชั้นก็ยังต้องรอกันอยู่ครับ
การประชุมกว่า สาม ชั่วโมงตัวแทนจากชนบุรีและบุรีรัมย์รวมถึงราชบุรีพอรู้วาระนี้นะครับ
เพราะว่ามีข่าวมานานพอสมควรว่าอาจจะมีการเพิ่มทีมก็ไม่เห็นด้วยครับ
สามสโมสรนี้ที่มีชื่อในบ่อบริหารตัดสินใจลาออกจากบ่อบริหาร ที พี แอล
คือลุกออกมาจากที่ประชุมเลยครับก่อนที่เสียงข้างมากจากบอร์ดที่เหลือจะลงมติให้มีการเพิ่มเป็น ยี่สิบ ทีมนะครับ
หนึ่งนั้นก็ยังมีสโมสรอย่างเมืองทองเทโรอยู่แล้วก็มีบรรดาบ่อบริหารอีกหลายฝ่ายอยู่ด้วยนะครับ
ตลอดไปพร้อมกับยืนยันว่า บีซีเทโรศาสนาแล้วก็สระบุรี
จะอยู่ในหลีกสูงสุดปีหน้าเพราะหากให้เทโรตกชั้นแล้วสารตัดสิน
สำหรับการตกชั้นจากปีที่ผ่านมาจะมีทีมเดียวครับ
ระหว่างการท่าเรือหรือว่า ที โอ ที เอส ซี ซึ่ง ที โอ ที อันดับ ยี่สิบ
การท่าเรืออันดับสิบเก้าเออขอไปนะครับ ที โอ ที อันดับสิบแปด
การท่าเรืออันดับสิบเจ็ดซึ่งต้องรอข้อสรุปอีกครั้ง
ส่วนทีมที่จะเลื่อนชั้นขึ้นมามีเพื่อนตำรวจพัทยาและทีมสุดท้าย
ต้องหากันอยู่ก็คือนัดตัดสินระหว่างสุโขทัยกับนครปฐม
ซึ่งทีพีแอลบอกว่าจะได้ข้อสรุปภายในเดือนนี้
ก่อนจะมีการจับสลากโปรแกรมการแข่งขันระดูการใหม่ต่อไปครับ
มติในเรื่องของการหาที่สุดท้ายในการตกชั้น
กันไว้แต่ว่ายังไม่สรุปแบบลงตัวหลังทราบมติแล้วทางนายจรรย์เริ่มดำรินะครับ
ยืนยันว่าจะดำเนินการฟ้องร้องต่อไปในวันศุกร์นี้เลยครับ
ให้ผลว่าการเพิ่มทีมครั้งนี้เป็นการช่วยทีมใดทีมหนึ่งเป็นพิเศษ
ซึ่งน่าจะนำสามทีมไม่ตกชั้นตามกฎเดิมมาพบกัน
ขณะที่มาดามแป้งนานพันธ์ล่ำซามประธานสโมสรการท่าเรือหนึ่งในทีม
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีชื่ออยู่ในทีมที่ต้องเพลย์ออฟ
จะมีการแถลงข่าวชี้แจงเรื่องนี้ที่บริษัทเมืองไทยประกันภัย
จำกัดมหาชนถนนรัชดาพิเศษนะครับในวันนี้เวลาเก้าโมงครึ่ง
ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าจะมีจุดยืนและก็แสดงความเคลื่อนไหวอย่างไรครับ
นับตั้งแต่ลีกไทยนั้นมีการแข่งขันกันมาเป็นแบบรูปธรรมเลยนะครับ
เราได้มีการเปลี่ยนแปลงจำนวนทีมในแต่ละซีซั่นมาแล้วหลายครั้งด้วยกัน
ทีมมีสองฤดูการคือปี ห้าเก้า แล้วก็ปี ห้าเจ็ด นะครับขณะที่ สิบแปด ทีมมี ห้า ซีซั่น
ทีมมีสี่ซีซั่นแล้วก็สิบสองทีมนะครับหกซีซั่นสิบทีมสามซีซั่น
นั่นคือยุคเริ่มต้นนะครับค่อยเพิ่มขึ้นมา
แต่ว่าหลังเนี่ยมีการเพิ่มมีการลดจนงงกันไปเหมือนกันครับ
มีความทวีคูณเพิ่มมากขึ้นเพราะหลายทีมที่ตกไปนั้นก็เป็นทีมใหญ่นะครับ
แต่ว่ามันอาจจะเกิดผลกระทบกับเรื่องของโปรแกรมที่ต้องจัดลำบากมากขึ้น
แล้วก็ในกรณีที่จะต้องไปเล่นเกมอาเซียนคลับในช่วงปลายปีนี้
ล็อกเวลาไว้หนึ่งเดือนให้เตรียมทีมนะครับ
ถ้าเป็นแบบนี้โปรแกรมที่บอกไว้จะไม่กระทบ
เพราะว่าเขาบอกว่าจะปิดฤดูการเหมือนเดิมแล้วก็เปิดฤดูการเหมือนเดิม
แต่ว่าโปรแกรมกลางสัปดาห์จะมีเยอะขึ้นนั่นเองครับ
ตอนนี้ผมตั้งโจทย์ไว้ก็คือว่าเขาตั้งข้อสังเกตไว้ว่าน่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า
ก็คือเมื่อวานเทโรตัดสินใจไม่ได้นะครับว่าจะออกจากที่ประชุมหรือไม่
แล้วก็ถ้าเกิดตกชั้นจะไม่ทำทีมต่อเทโรจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้
เพราะหลายคนก็บอกว่าเทโรมีกระแสข่าวว่าจะออกมาตอบโต้อย่างไร
อาจจะเล่นต่อหรือว่าอาจจะขอตกชั้นอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องดูต่อไปนะครับ
ทีโอทีนั้นฟ้องศาลต่อตามข่าวแน่นอนแล้วก็จะเล่นเพลย์ออฟกับการท่าเรือหรือไม่
เดี๋ยวต้องดูคำตอบของการท่าเรือด้วยนะครับว่าเขาจะแถลงข่าวในเรื่องนี้อย่างไรต่อไปครับ